บอกว่าปังมากแม่นะคะ

วันเกิดครบรอบ สี่สิบสาม ปีที่ผ่านมา
มันมีแต่เลือดให้ชื่นอกชื่นใจ

คุณผู้ชมค่ะชื่นใจแรกค่ะก็เป็นคำโวยพรจากพี่ตลกนะคะ
ปลุกปั้นมาตั้งแต่อ้อนแต่ออกตัดสายสดือกันมาเลย
พี่หม่ำพี่เท่งพี่โหน่งค่ะก็ปลุกให้พี่ตุ๊กกี้นะคุณผู้ชม
บอกเลยว่าให้เนี่ยไฟในการทำงานเนี่ยนะ
ลูกให้ไฟในการทำงานมันสร้างความสุขหน้าจอให้กับแฟน
ชื่นใจที่สองก็คือความรักที่สามีบูบูมอบให้
โดยปีนี้ค่ะเป็นของที่แบบมีมูลค่าทางใจ
แถมยังโอนเงินให้จนล้นบัญชีด้วย
พี่ตุ๊กกี้ดีใจจนร้องไห้เลยนะ
แต่ไม่อยากให้ใครเห็นบอกว่าโอ้ตั้งแต่แต่งงานอยู่กินกันมาเนี่ย
มันก็มีแต่ความสุขมันล้นใจเหลือเกิน
นี่เค้กเขานะมีสแกนคิวอาร์โค้ดให้ด้วย
ดูผ่านนึกว่าสลิป เติมศูนย์ไม่ไหวข้างหลัง นะคะ
ที่พี่บูบูนั้นเขาโพสต์นะคะก็เป็นของพี่บูบูเองนั่นแหละ
เขาใช้เงินสดซื้อเองโอ้
สตาร์ท ขนลุกอยู่นะแต่ก็ทำธุรกิจส่วนตัวหลายอย่างเออนะคะส่วนตัว

กับพี่บูบูทำฝันของตัวเองให้มันสำเร็จขึ้นมาได้ค่ะแล้วก็ของขวัญให้ตัวเองอะ
บอกเลยไม่มีจ้ะมีแค่ทำแบบหนังสือสวดมนต์อะไรอย่างนี้
ห้าพันเล่มให้กับวัดที่ต่างจังหวัดนะคะแล้วก็เท่านี้
พี่ก็ดีใจแล้วไปฟังเสียงจ้า
ทำบุญในรูปแบบของสร้างหนังสือสวดมนต์ให้กับวัดที่อยู่ตามต่างจังหวัดค่ะ
ดีใจกับพี่บูบูที่หนูโพสต์ลงโซเชียลคืออยากให้คนใกล้ตัวเราประสบความสำเร็จ
ในรูปแบบไหนก็ตามที่รู้สึกว่าชีวิตมันต้องมีรางวัล
รางวัลที่พี่บู้ให้มาวันปีนี้ก็เป็นมูลค่าในด้านของจิตใจมาก
ยอดจำนวนเงินหรือต่างนั้นไม่ได้เคยนับจริงจริงเขาพูดกับเพื่อนเพื่อนเขานะคะ
ในเรื่องราวของรถในฝันว่าเพราะหนูเป็นคนไม่มีความรู้
ทั้งนี้นั้นเป็นได้ยินเข้าหูว่ายี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อที่เขาอยากได้มาก
แต่มันราคาสูงแต่หนูก็บอกเลยว่าจริงเราไม่จำเป็นต้องซื้อป้ายแดง
จริงเราซื้อที่มันรู้สึกว่าเรามีกำลังทรัพย์
อันนั้นจะดีที่สุดซึ่งรถที่ได้มาก็พอดีกับในสิ่งที่เขามี
นะคะก็ถือว่ามีแล้วก็ไม่ได้เดือดร้อนใครนะคะ
แต่ว่าก็มีบางคอมเมนต์ไม่ค่อยน่ารักแหละแต่ชีวิตเขาก็จัดการของเขาเองได้นะ
เออนะคะก็ดูเอาเป็นตัวอย่างกันละกันเพราะว่าเขาสู้มาถึงวันนี้
ลำบากมาก่อนแล้ววันนี้ประสบความสำเร็จน่าชื่นชมนะคะ
คู่นี้เป็นคู่แบบซัพพอร์ตกันนะผัวหาบเมียคอนแต่ไปได้ดีมาก
ถือว่าวันนี้ก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วนะ